ในขณะที่เมฆเคลื่อนผ่าน มีวัตถุบางอย่าง มึงไม่เคลื่อนไปกับเมฆเลย
เราซอมคุณอยู่นะในขณะที่คุณซอมเราเนี่ย
ไงกูว่าแล้ว มึงรู้ตัวแล้วใช่ไหม
อย่างน้อยก็เป็นหลักฐานยืนยันว่า เราไม่ได้อยู่ในโลก เพียงลำ
ต่าง แตกต่าง สังเกตสังเกตมาสักเท่าไหร่
ในขณะที่เมฆเคลื่อนผ่าน มีวัตถุบางอย่าง
มึงไม่เคลื่อนไปกับเมฆเลย
เราซอมคุณอยู่นะในขณะที่คุณซอมเรานะ
ก็เลย เพื่อความชัดเจน
ถ่ายแม่งทั้ง ภาพนิ่งและวิดีโอนี่แหละ ก่อนที่คุณจะหายไป

ลอยอยู่ ปนอยู่กับก้อนเมฆฝนที่กำลังเคลื่อนชั้นสอง
พี่ก็เลยยืนดูพิจารณาอยู่มันคืออะไรวะ
ทำไมมันรอบลำอยู่ด้านบนเนี่ย

เดี๋ยวต้องรีบไปเอาอยู่เพราะ
ที่ซูมดูแต่มันจะเห็นแค่เล็กๆอะ เอ่อ
เหมือนกระบวนการส่งสัญญาณของ นะ
ลองลองมาดูชื่อกันดิว่าว่าอะไรนะนะ

ไม่ใช่ลองดูดิผมว่าไม่ใช่นะ

ที่เมืองไทยที่เห็นก้อนเมฆเคลื่อนไหว
แต่ว่ามีเมฆ มาพรางตัวนะครับ ตรงนี้ก็ เคารพในความเชื่อนะครับ
ชัดเจนว่ายังไม่สามารถสรุปได้นะครับ ยังไม่สามารถที่จะบอกได้
มีจริงหรือไม่นะครับก็ยังอยู่ในการศึกษาเพราะฉะนั้นก็เคารพในเรื่อง
ของความเชื่อแล้วก็ถ่ายรูปมาลักษณะนี้ แต่ว่าในความเห็นอีกด้านหนึ่งนะฮะ
เช่นของอาจารย์ออสเนี่ยอาจารย์ออสคิดว่านะครับ ที่เราเห็นมันก็คือก้อนเมฆนะครับ
คือเรายังไม่เห็นเป็นเป็นจานบินแล้วก็การถ่ายรูปคลิปวิดีโอเนี่ย
ค่อนข้างจะนานแล้วก็มีการซูมเข้าไปก็ยังเห็นเป็นลักษณะของก้อนเมฆนะฮะ
ที่ลอยไปลอยมา คือก้อนเมฆบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
ก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีขนาดเล็ก ถ้าเมฆก้อนใหญ่อยู่ข้างหน้า แล้วก้อนเล็กอยู่ข้างหลังเนี่ย
นะแสงแดดมันกระทบนะฮะก็จะทำให้เกิดเงาที่ด้านหลังได้
แล้วทีนี้ตัวมวลวัตถุของเมฆก้อนเล็กมันเบากว่า เมื่อเจอลมบนท้องฟ้าด้านบนมันก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า
ก็เหมือนกับลักษณะ ยู เอฟ โอ มันวิ่งแล้วเหมือนกับมีอะไรบางอย่างวิ่งแต่ว่ามีเมฆบังนะครับ ก็แล้วแต่จินตนาการ
ทีนี้ลักษณะจินตนาการลักษณะนี้นะครับในทางวิทยาศาสตร์ในทางแพทย์ในทางจิตจิตแพทย์เนี่ย
เขาเรียกว่าอาการที่เรียกว่า pareidolia นะครับ pareidolia ก็คือการจินตนาการไปเอง ลักษณะอย่างนี้เป็นปรากฏการณ์ทางจิต ซึ่งมีกับคนปกติทั่วไปแม้แต่อาจารย์น็อตก็มีนะครับเขาเรียกว่า pareidolia นะครับ pareidolia เนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคนก็คือคิดไปได้ต่างๆ นานานะซึ่งเคสนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้น